ไปต่อกันที่พูดถึงหมากคิม
ดิฉันก็นึกถึงนี่แหละหมากคิมนี่แหละนึกขึ้นได้

คู่นี้คบกันไปคบกันมาปิดเปิด
ท้ายที่สุดก็เปิดไปเลยสี่ปีแล้วนะจ๊ะ
ก็มาเปิดภาพล่าสุดแล้วกันสำหรับวันฉลองครบรอบสี่ปีเมื่อคืนนี้
เขาบอกว่าเป็นแบบสวีทแบบอาร์ตนะคุณ

แม้ว่าจะไม่มีภาพคู่หวานฉ่ำโพสต์ลงไปในอินสตราแกรม
แต่ว่าเห็นภาพของนางเอกคนสวยพร้อมกับดอกกุหลาบนะนี่คุณดู

ส่วนของหนุ่มหมากมาพร้อมที่เจ้าตัวถือกล้องแชะภาพหวานใจ
พร้อมอีโมติคอนสีแดงเป็นรูปหัวใจ
สงสัยว่าผ่านงานสละโสดของเพื่อนซีร่วมแก๊งอย่างมากกี้ไป
เห็นจะมีคู่หมากและคิมนี่แหละค่ะ
คู่นี้เขาก็น่ารักกันจริงเนาะ
คุณยิ่งเปิดตัวยิ่งโหมีรูปคู่หวานออกมาให้ได้เห็นกัน